ราวดีมีมานำเสนอเป็นเรื่องที่ดีมากที่สุดในชีวิตผม
ปลูกต้นไม้ล้านต้นเมื่อวานนี้ทางไทยรัฐทีวีของเราก็ไปร่วมปลูกด้วยนะครับ
บรรยากาศดีท่านผู้ว่ามาแล้วค่ะท่านผู้ว่าที่แข็งแกร่งที่สุดในปัตตะพี
มาแล้ว โอ้มาพวกเรามาปลูกต้นไม้กัน
ที่นี่ฮะที่สวนสาธารณะเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสวนเก้าเนิน
เดินตามรอยพ่อของเขตบางบอนไงเนี่ยฮะคุณชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร
ไปพร้อมด้วยผู้บริหารสื่อมวลชนหลายสำนักนะแล้วก็รวมพลังกัน
ร่วมปลูกต้นไม้กว่าพันต้นนี่
ไทยรัฐทีวีของเราก็ไป โอ้โหเนี่ยฮะเหล่าบรรดาชมหน้าของนักข่าวผู้บริหาร
แล้วก็หลายท่านแล้วนี่คนนี้ นี่คือ
โอ้โหคุณจิตสุภาวัชรพลผู้บริหารคนสวยของเรา

โกไม้โบกมือยิ้มงามพริ้งเลยทีเดียวครับ
รวมไปถึงทีมงานไทยรัฐทีวีของเราด้วย
พร้อมใจกันร่วมกิจกรรมปลูกต้นไม้
เพื่อเป็นการเพิ่มเติมสีเขียวให้กับกรุงเทพ

แล้วแผ่ขยายอาณาจักรสีเขียว

เนี่ยฮะต้นไม้ที่ผู้บริหารไทยรัฐของเราร่วมปลูกในครั้งนี้คือ

นี่เรามีวิสัยทัศน์มากเลยนะ

บรรยากาศในงานนะครับทุกคนได้ร่วมแรงร่วมใจกันปลูกต้นไม้
ซึ่งคุณชาติชาติเนี่ยก็ได้กล่าวขอบคุณผู้บริหารไทยรัฐแล้วก็ทุกคนจริง

ตอนอยู่กับทางผู้บริหารของเรา

พูดคุยกันออกรถออกชาติเลย

ผมว่าต้องมีวิธีการในการทักทาย

ผมเป็นห่วงจริงคุณจิตสุภาผู้บริหารของเราแขนยังอยู่ดีหรือเปล่า
ยังอยู่เพราะว่าผู้บริหารของเราก็ แข็งแกร่งเออต้องว่าอย่างนี้
ระหว่างที่ปลูกต้นไม้กันทีมงานของเราก็ชำเลืองไปเห็นน้อง
ความน่ารักของน้องคนนี้เราต้องดูกันหน่อย
ฉางเป็นเด็กน้อยที่มาวิ่งออกกำลังกายกับคุณพ่อ
ที่สวนแห่งนี้เป็นประจำ ค่ะ

แล้วน้องฉางเนี่ยอายุแค่เท่าไหร่

โอ้โห เด็กห้าขวบออกไปวิ่งแล้ว
ผู้ใหญ่อย่างเราผมจะสี่สิบแล้ว

เช้าอย่างนี้ยังนอนอยู่เลย
ก็เลยจะบอกว่าน้องเขาเป็นตัวอย่างที่ดีจริง

ถามไป เอ่อ

แต่ถ้าบินบินเนี่ยคืออะไร

มนุษย์นกบินได้

ใช่ น้องอุตส่าห์ปล่อยพลัง อะไรลูก

นี่ไงคุณถึงนอนอยู่ทุกวันนี้ไง
มีโอกาสเดี๋ยวลองไปปลูกต้นไม้กันดู
ก็เป็นอีกหนึ่งสีสันแล้วกันสำหรับงานที่เอามาฝากนะคะเด็กเอามา

ปลูกอะไรปลูกต้นไม้ กระท่อมเลย

คือกระท่อมเป็นหลัง
ปลูกอะไรก็ปลูกกันไปถ้ามันดีต่อเราแล้วก็ดี ต่อโลกนะคะครับ